ส่วนความคืบหน้าในคดีเผานั่งยางชาวอิตาลีที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
คือเบื้องต้นตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาไปแล้วหนึ่งคน
เป็นชายชาวฝรั่งเศสพร้อมรถยนต์ที่ใช้หลบหนีไปที่จังหวัดตาก

ตำรวจพิจิตรและตำรวจภาคหกระดมกำลังปิดล้อมพื้นที่รอยต่อจังหวัดตากกำแพงเพชร
แล้วก็รวบตัวอดีตแฟนสาวของผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายได้แล้วค่ะ
ตำรวจเข้าตรวจสอบบริเวณห้องขังสถานีตำรวจภูทรบึงนารางในจังหวัดพิจิตร
ที่ใช้เป็นที่ควบคุมตัวนายอาโมรี่ริโกชาวฝรั่งเศส
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฆ่าเผานั่งยางนายคูเซเป้สเตฟานีชาวอิตาลี
ร่วมกับนางสาวรุจิราเอี่ยมละไม้แฟนสาวนะคะ
โดยนายอาโมรี่ถูกจับตัวได้พร้อมรถเก่งที่ใช้หลบหนีในสวนลำไย
พื้นที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากเมื่อวานนี้
นายอโมรี่มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
แล้วก็ไม่ยอมรับประทานอาหารด้วยดื่มแต่น้ำเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ก็เลยเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ต่อมาตำรวจได้นำล่ามมาช่วยในการสอบปากคำ
เบื้องต้นก็ให้การภาคเศษว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมในครั้งนี้
แต่ยอมรับค่ะว่ารู้เรื่องที่นางสาวรุจิราวางแผนฆ่านายคูเซเป้
ซึ่งเขาอ้างด้วยว่าเป็นห่วงนางสาวรุจิราแฟนสาว
ที่ต้องหลบหนีเพียงลำพังและเธอก็ขอให้มาเป็นบอดี้การ์ดด้วย
แต่ตำรวจยังคงไม่ปักใจเชื่อคำให้การนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะ สิบโมงครึ่งวันนี้
ทางตำรวจก็สามารถจับตัวนางสาวรุจิราเอาไว้ได้นะคะ
ขณะที่หลบซ่อนตัวอยู่ในสวนลำไยท้ายหมู่บ้านบ้านชัยมงคลตำบลเชียงทอง
ห่างจากจุดที่พบผู้ต้องหาและรถยนต์เมื่อวานนี้ประมาณกิโลเดียวเท่านั้นเองค่ะ ชาวบ้านที่เจอเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าผู้ต้องหามาซื้ออาหารและบุหรี่แล้วก็เดินกลับไปที่สวนลำไย
ก็เลยมีการแจ้งผ่านกลุ่มไลน์ของหมู่บ้านประสานให้ตำรวจเข้ามารวบตัวเอาไว้ได้
ตอนนี้ได้นำตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูทรวังเจ้า
แล้วก็จะนำตัวกลับไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรบึงนารางด้วยค่ะ